ประเด็นนี้กันหน่อยนะคะหลังจากที่สารตัดสินจำคุกผู้ประกาศคนดังคุณสรยุทธ์
ล่าสุดก็มีคนในวงการบันเทิงหลายคนออกมาเคลื่อนไหวนะคะ
รวมไปถึงคุณเบ้นพรชิตาที่มีโอกาสได้ร่วมงาน
ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลนะคะ
เธอบอกว่าพี่ยุทธ์เปรียบเสมือนพี่ชายที่รักและเคารพ
รับว่าเป็นห่วงแต่เชื่อว่าจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้
พร้อมชื่นชมที่พี่ชายยอมรับและทำตามคำตัดสินค่ะ
อย่างน้อยเบ้นเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีมาก่อนนั้นคือเรื่องการทำใจที่เบ้นพูด
จะตัดสินยังไงแกก็รับอยู่แล้ว
ซึ่งแกก็เป็นเชื่อว่าแกก็ทำใจมาในระดับนึงแล้วล่ะ
ปีพุ่งตรงเราอยู่ข้างนอกไงแป๊บเดียว
คนอยู่ในนั้นวันหนึ่งก็โคตรนานเลยนะ
มันไม่เหมือนกันหรอกเข้าไปอยู่ในนั้นไม่รู้ว่าแกจะเป็นยังไงบ้าง

แต่ก็เชื่อว่าด้วยความที่แกเป็นคนน่ารัก
แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างนี้
เข้าไปทุกคนก็น่าจะรักแกแหละ
อย่างเดียวที่ทำได้คือตอนนี้คือเป็นกำลังใจให้
แล้วก็รอให้แกออกมาสร้างผลงานดีให้พวกเราได้ดูอีก
ผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะคุณผู้ชม

นอกจากคุณเบ้นก็ยังมีคุณไบร์ทคุณโกติคุณหนุ่มกัญชัยเอง
ได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจคุณสรยุทธ์ด้วยเหมือนกันนะคะ